ประเพณีตักบาทขนมครกและน้ำตาลทรายที่จังหวัดสมุทรสงคราม
งานนี้เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะจ๊ะ
มากันที่วัดแก่นจันเจริญตะบนบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
นี่สาวแต่งตัวสวยงามกันมา

มาร่วมประเพณีตักบาทขนมครกและน้ำตาลทรายค่ะ
เขาต้องเริ่มจากการเริ่มทำขนมครกกันก่อน
อันดับแรกค่ะเตรียมโม่แป้งสิจ๊ะ
โม่แป้งขูดมะพร้าวคันกะทิ
เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วก็หยอดหยอดใส่ใส่กระทะ
งานนี้คุณชนะน่าจะถนัดและน่าจะไปนะ

นอกจากหยอดไม่พอผมถนัดแงะด้วยฮะ
เขามีเตาขนมครกมากถึงสามสิบเตานะ
จะได้พร้อมเพลียงแล้วก็จะได้มีเพียงพอสำหรับการทำบุญ
แบบนี้สนุกนะจริงนะบางคนไม่เคยทำเนาะ

เตรียมของที่จะถวายพระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลืมนะเตรียมน้ำตาลทรายไปด้วย

เขาว่ากันว่ากินคู่กับขนมครกนี่อร่อยลงตัว
นี่แหละเป็นประเพณีตักบาดขนมครกและน้ำตาลทรายนะคะ
ความเป็นมาของประเพณีนี้ก็คือว่า
ในอดีตเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่มีฐานะยากจน
การทำบุญตักบาทพระก็จะมีอาหารคาวหวานที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น

ส่วนขนมครกก็เป็นขนมที่ทำได้ง่าย
ใช้วัตถุดิบบ้านแล้วก็ราคาถูก
อย่างเช่นแป้งข้าวเจ้ามะพร้าวและน้ำตาลสาย

พระครูศูนย์ทรสมุทรกิจหรือหลวงปู่โฮเจ้าอาวาสวัดแก่นจันเจริญ
รูปแรกเนี่ยท่านบอกว่าได้เริ่มการตักบาทแบบนี้ขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นก็มีการสืบทอดกันมาเกือบร้อยปีแล้วค่ะ

จะจัดขึ้นในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบของทุกปี
และเห็นว่าเป็นที่เดียวในโลกด้วยนะคะ

เชื่อกันว่าถ้าคู่รักมาร่วมตักบาดขนมครกและน้ำตาลทรายด้วยกันเนี่ย ยังไง
จะได้อยู่คู่กันเหมือนขนมครกที่ประกบติดกัน

มีแต่ความรักความหวานชื่นเหมือนน้ำตาล
รกคือขนมคนรักกันไง สะกด ใช่

มันต้องคู่กัน ทำไมครับ เออเหมาะกับคุณนะ น่าจะไปทำคุณช่าง
แซะ แทนที่จะบอกว่าเราหวานมันดันไป
บอกว่าเราเป็นคนช่างแซะ
ทำบุญแล้วจะได้สบายอกสบายใจส่วนใคร
ที่ไปถวายแล้วแบบเยอะเกินไปเนี่ย

จะมีการส่งให้กับชาววงชาวบ้าน
เขาได้ทานต่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ตักบาททำบุญด้วยขนมครก